ข่าวนี้นะฮะว่าตำรวจชาปนกิจอมเงินหลวงหรือเปล่า
เพราะจริงเงินนี้ต้องไปใช้ในการบริหารจัดการ
งานชาปนกิจศพของหน่วยอรินทราช สองหก
ที่เสียชีวิตจากเหตุกราดยิงที่โคราช
จำนวนเงินทั้งสิ้นเกือบหกแสนบาท
แต่ปรากฏว่าตำรวจชาปนกิจนายนี้นะครับ
เอาเงินไปใช้ส่วนตัวแล้วอ้างว่าเงินหาย
มีผู้ประกอบการร้านค้าอย่างเช่นร้านอาหารในการจัดงานศพนะ
พวงกรีดร้านดอกไม้ร้านโรงศพเขาเข้าแจ้งความ

คือก็ผลัดมาเรื่อยจนแบบคิดว่ารอว่าสิ้นเดือน
เมษายนเนี่ยจะได้แต่ก็ไม่ได้สักทีหนึ่ง ใช่ครับ

ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำไมไม่จ่ายเงินให้กับร้านค้าเหล่านี้เขา

เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ต้องตรวจสอบนายตำรวจนายนี้
และท้ายที่สุดมีคำสั่งไล่ออกจากราชการแล้วนะครับ
สารวัตรฝ่ายการชาปนกิจสงเคราะห์
ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมดูแลการดำเนินงานชาปณะสถาน
รวมถึงส่วนงานของการเก็บเงิน
ส่งเงินบำรุงการใช้ชาปณะสถาน
ให้กับทางสำนักงบประมาณและการเงิน

มีการยักยอกเงินชาปนกิจศพข้าราชการตำรวจ
และศพตำรวจหน่วยขออภัยอรินทราชสองหก
ที่เสียชีวิตจากเหตุกราดยิงที่โคราช

อ้างว่าเงินใส่ไว้ในกระเป๋าเป้
วางไว้บนมอเตอร์ไซค์
และตัวเองขึ้นห้องพักปรากฏว่า
พอลงมาอีกทีอ้าวกระเป๋าเป้นั้นหายไป
เงินมันก็เลยอันทธานหายไปด้วย
ว่าเงินมันหายไปเองหรือว่าคุณเอาไปใช้
เรื่องนี้พันธ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้ข้อมูลล่าสุดออกมานะครับว่า
จากการสอบปากคำจากผู้เสียหาย
ซึ่งก็คือผู้ประกอบการทั้งสามรายที่เข้าแจ้งความ

ก็ทราบว่ามีมูลค่าความเสียหายทั้งหมด
ที่พันธุ์ตำรวจตรีธีธดลนะ
ไม่ไปจ่ายเงินให้กับร้านค้าให้กับผู้ประกอบการเขาเนี่ย
รวมแล้ว สามแสนสองหมื่น บาท
นี่ยังไม่รวมรายที่ไม่ได้เข้าแจ้งความนะ

อันนี้มูลค่าที่ทางผู้ประกอบการเขาแจ้งความไว้

เมษายนมีการออกหมายเรียกพันธ์ตำรวจตรีธีธดล
และให้มาพบกับเจ้าหน้าที่ในวันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้

ส่วนทางกองสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จะมีคำสั่งตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง
พร้อมมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน
อันนี้ถือว่าแยกส่วนกัน
กับการที่สามผู้ประกอบการเข้าไปแจ้งความสนชนะสงคราม
อันนั้นก็เรื่องของการช่อกง

แต่ที่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง

อันนี้ถือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้เสียหายเอง
แล้วก็ได้มีการมอบหมายผู้แทนของกองสวัสดิการ
ให้ไปแจ้งความร้องทุกข์ในข้อหาเป็นเจ้าพนักงาน
มีหน้าที่ในการจัดการหรือรักษาทรัพย์
แต่เบียดบังทรัพย์โดยทุจริตด้วย
โทษอาจจะจำคุก ห้าถึงยี่สิบ ปีหรือตลอดชีวิต
หรือปรับ สองพัน ถึง สี่หมื่น บาทตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กรณียักยอกเงิน

ซึ่งเป็นผู้เสียหายแจ้งความเองด้วย
ต้องแยกเป็นสองส่วนนะสองคดีเลย
คดีที่ประชาชนแจ้งความ

พันธุ์ตำรวจตรีธีธดลผู้ถูกกล่าวหา

หรือได้รับการติดต่อจากสนชนะสงคราม

แต่ท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดขณะนี้
ทำให้โอ้โหมันก็ยากลำบากเหลือเกิน

รอผู้บังคับบัญชาตั้งคณะกรรมการ

เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่าง
รวมถึงเรื่องของการสอบวินัย
และหากต้องออกจากราชการ
พันธุ์ตำรวจตรีธีธดลนายนี้

ก็ต้องยอมรับสภาพนะครับ

รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
เรื่องนี้นะก็ถึงหูพบตรเหมือนกัน
พบตรย้ำว่าบุคคลที่จะมาดูแลรับผิดชอบในตำแหน่งนี้
เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองนะคุณ
จะต้องเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบสูง

ไม่ให้เกิดการหากินกับศพอีก
หลังจากนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขามีแนวคิดนะ
อาจจะต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ
แล้วก็เรื่องของการเก็บรักษาเงิน

อาจจะต้องมีการปรับระบบระเบียบกันหน่อย
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ยักยอกเงินแบบนี้อีกนะครับ